นี่ฮะกับทางไทยรัฐทีวีของเรานะจ๊ะ จ้ะ

ใครที่ชอบกินคั่วหมี่โคราช

หมี่แม่ตุ๊กับหมี่โคราชสำเร็จพร้อมปรุงรสเด็ดครบรสนะคะ
การันตีด้วยรางวัลชนะเลิศคั่วหมี่โคราชปี สองพันห้า

บอกเลยค่ะว่าจะต้องมีติดบ้านเอาไว้

ซื้อแบบเหมาสามห่อร้อยไปเลย
นะใครอยากจะสั่งซื้อไม่ยากค่ะ
ค่ะแคปเลยนะคะที่อยู่บนหน้าจอแล้วสั่งไปได้เลยนะจ๊ะ
หรือใครที่จดไม่ทันก็อยากจะสั่งมาทานที่บ้าน
รวมไปถึงยังไงอยากจะให้เราช่วยโปรโมทรีวิวสินค้า
เพจไทยรัฐทีวีจ้า
คือเราพร้อมนะครับที่จะช่วยรีวิวโปรโมทสินค้าของท่าน
ผ่านกิจกรรมฝากร้านกับไทยรัฐสู้โควิด
จับมือก้าวผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากแบบนี้ไปด้วยกันนะครับ
สู้เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ